ดูเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน หน่อยคุณผู้ชมคะก็ได้รับบาดเจ็บกันไปเลยนะคะเพราะว่ามีรถเก๋งเสียหลักแล้วพุ่งไปชนร้านขายลูกชิ้นทอดพังระเนระนาดเป็นร้านร้านเขาเป็นร้านอยู่ริมทางอะค่ะ นี่ค่ะ ต้องเอาเชือกไปกั้นไว้เลยนะคะเพราะว่ามันระเนระนาดเละเทะไครับโอ้โห ฮะ ปหมดเลยแล้วเห็นรถไหมคะนี่เอียงกระเทเล่อยู่หน้าบ้านเลขที่ ห้าสิบทับห้านะคะอยู่ที่คลองหินอ่าวลึกจังหวัดกระบี่รถนิสสัน
พุ่งชนร้านขายลูกชิ้นทอด ซึ่งเป็นเพิงข้างทางเสียหายพังทั้งร้านเลยค่ะนะคะแล้วมีเสาไฟเนี่ยถูกชนหักโค่นไปต้นหนึ่งด้วย ก็ไปช่วยเหลือคนขับออกมานะคะนายรัฐธรรมนูญมีมากมากับแฟนสาว เจ็บเล็กน้อยค่ะ แต่คนที่เจ็บสาหัสเนี่ยก็คือแม่ค้าขายลูกชิ้นถูกรถชนอย่างแรงนะคะนางสาวสรยาค่ะ นอนสลบเลยค่ะคุณผู้ชม คือคนขับเนี่ยบอกว่าเขามาถึงจุดนี้เขาจะเร่งแซง แต่ว่าระหว่างเปลี่ยนเลนออกไปแล้วเนี่ย
รถขับช้าอยู่ในช่องจราจรด้านขวาก็เลยหักหลบแล้วเสียหลักไปพุ่งชนร้านเนี่ยค่ะมีคนเจ็บแม่ค้าขายลูกชิ้นค่ะสลบเลยนะคะแม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ยเคยถูกรถพุ่งชนแผงขายมาแล้วนะคะคนที่ถูกชนอยู่เนี่ยปกติทำงานในเมืองแล้ววันนี้เขามาช่วยตอนนั้นลูกค้ามาซื้อลูกค้าจากไปไม่นานก็ได้ยินเสียงรถเบรกดังมากแล้วพุ่งมาที่ร้านเสียงดังเลยค่ะหันมาอีกทีลูกสาวโด
ไปแล้วนะเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาคนขับรถเก๋งนะคะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ